ทำให้หลายพื้นที่ก็งดกิจกรรมในช่วงสงกรานกันไปนะครับ
แล้วก็ทีนี้พองดกิจกรรมต่าง
ดินสอพองได้รับผลกระทบเหมือนกัน
คนที่ทำดินสอพองบอกว่าได้รับผลกระทบครับ
ปีนี้เขาไม่มีคนมาสั่งซื้อดินสอพองกันเลย
ก่อนหน้านี้ยังพอมีบ้างนะครับ
สมัยก่อนดินสอพองเอามาผสมน้ำปะแป้ง
แล้วก็หลังจากนั้นที่ไม่มีการปะแป้งกันแล้ว
ก็เอาดินสอพองมาผสมน้ำอยู่นะครับ
ในการที่จะเอาไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกัน
แต่ทีนี้ปีนี้โอ้โหดินสอพองคุณดูสิ
ตากไว้แบบนี้ขายไม่ได้เลย
นี่แหละครับด้วยบรรยากาศของช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้
ที่จังหวัดลบบุรีนะครับก็เต็มไปด้วยความเงียบเหงานะครับ

ทำให้ลบบุรีมีผู้ติดเชื้อกว่าสิบราย
สำหรับการติดเชื้อระลอกใหม่ล่าสุด
ส่งผลโดยตรงถึงพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลวันสงกราน
ก็ไม่ออกมาเล่นน้ำสาดน้ำเช่นปีก่อนนะครับ
อกจากนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการแหล่งผลิตดินสอพอง
ซึ่งจังหวัดลบบุรีถือว่าเป็นแหล่งผลิตดินสอพอง
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ที่อยู่ที่บ้านหินสองก้อนตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลบบุรี
ในแต่ละปีจริงแล้วจะมีพ่อค้าคนกลางมาเลยคุณ
มาต่อแถวเรียงคิว
ในการที่จะเข้ามารับดินสอพอง
เพื่อส่งต่อไปจำหน่ายให้กับประชาชน
ใช้เล่นสงกรานทั่วประเทศเลย
แต่ละปีจะมีรายได้หลายหมื่นบาทนะคุณนะ

งดการเล่นน้ำงดการปะแป้งนะครับ
ก็ส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตดินสอพอง

ขณะที่ดินสอพองที่มีทางบริษัท
นำไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตอุตสาหกรรม
อย่างเช่นสีน้ำยาสีฟันเฟอร์นิเจอร์
ก็ลดการสั่งไปเป็นวัตถุดิบด้วยนะครับ
ผู้ประกอบการก็จึงวอนให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเยียวยาหน่อย
จากรายได้ในการผลิตดินสอพอง
ได้รับผลกระทบไม่ต่างจากธุรกิจอื่น
อาจจะมองว่าเป็นธุรกิจเล็กหรือเปล่า
แต่ก็อยากให้รัฐเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับ

จริงมีผู้ที่ทำอาชีพผลิตดินสอพอง

แล้วก็ทั้งแบบชาวบ้านเป็นจำนวนมาก

เวลาหน้าร้อนแบบนี้เอาไปทากันร้อนกันแดด
แล้วก็เอาไปทาตามรถตามราในช่วงเทศกาลสงคราน

แต่ตอนนี้โอ้โหแทบจะไม่ได้ใช้กันแล้วนะฮะ